ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะก็ยังเกาะติดนะคะได้ตามติดคุณแตงโมนะคะธิดาค่ะ
ซึ่งก็ไปเยี่ยมค่ายอาการป่วยของเพื่อนเนี่ยค่ะคุณตายมนัสนันค่ะ
ซึ่งรายงานข่าวบอกว่าล่าสุดเนี่ยค่ะก็ได้มาพักรักษาตัวนะคะ
อยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพญากรุงเทพเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
โดยเมื่อวานนี้นะคะคุณหมอเจ้าของไข้อนุญาตให้แตงโม

บอกว่าตายจำเธอได้แล้วก็น้ำตาคลอด้วยค่ะ

เล่าช่วงวินาทีที่ได้เจอเพื่อนกันเลยดีกว่าค่ะ
เขาเดินเข้ามาเขาเห็นเราเขาก็แบบ

เขาก็บอกว่าจำไม่ได้แล้วเขาพูดว่าอะไร
แต่เขาก็เหมือนน้ำตาคลออะไรอย่างนี้นะ
ก็เลยเออมากอดกันซิอะไรอย่างนี้

จำได้ได้ไงเราทำหน้าฉีกมาขนาดนี้แล้ว
หลังจากนี้ถ้าขอได้ก็คืออยากจะขอความร่วมมือว่า

หรือเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นตัวนั่งเกียรติของสังคม
หลายคนถามนะคะว่าแล้วค่ารักษาล่ะ

เพราะว่าหน่วยงานหลายหน่วยงานเนี่ยก็ได้ช่วยเหลือไปตรงนี้นะคะ

ส่วนคุณแม่ของคุณตายนะคะก็รายงานข่าวบอกนะคะ
ว่าจริงแล้วก็คือตอนนี้ไปรักษาตัวอยู่เช่นเดียวกันค่ะ
ที่โรงพยาบาลธัญลักษณ์นะคะก็แยกกันอยู่นะคะ
คุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็คุณตายนะคะก็ให้
จากเรื่องสุขภาพที่จะต้องฟื้นฟูแล้วก็ต้องเรื่องจิตใจด้วย

อย่างที่แตงโมบอกไปว่าเวลาที่ผ่านมาเนี่ย

แต่ว่าณจุดนี้จะกลับไปหาเพื่อนนั่นเอง
ก็เป็นกำลังใจกับทุกฝ่ายที่เข้าให้การช่วยเหลือด้วยนะคะ